ไปดูความคืบหน้ากันหน่อยนะครับเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์
ก็ที่ประเทศไทยก็ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ สิบแปด วันนะครับ ก็จะเปิดฉากขึ้น
ล่าสุดนะครับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถึงการประชุมว่า
โดยมีการเสนอรายละเอียดความพร้อมและก็ข้อจำกัดของไทย
ที่ต้องมีการประสานความร่วมมือจากหลายฝ่ายด้วยนะครับ
ว่าในสัปดาห์นี้ดีลในเรื่องของการถ่ายทอดสดก็จะเรียบร้อยนะครับ